คุณผู้ชมพูดถึงวงหมอลำ

เราเห็นขายสวยขายเสียงกันมาเยอะแล้ว

เขาบอกว่าโด่งดังขายความแปลก

ได้รับการยกย่องให้เป็นหมอลำ
ซิ่งกระแสแรงแห่งปีไปเลยค่ะคุณผู้ชม ครับ
นี่ค่ะคือภาพเป็นการยืนยันเลยนะคะ

เขาวัดกระแสความนิยมแฟนหมอลำ
แล้วก็มอบมงให้กับน้องใหม่พัชรี

หมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีชัยเลอร์
เออเขาบอกว่าถูกกล่าวขานจากบรรดาแฟนๆว่า
เป็นหมอลำที่เขามีลีลาการพรีเซนต์ที่ติดหู
มีเอกลักษณ์การแสดงออกหน้าเวทีไม่เหมือนใคร
แล้วก็ไม่มีใครเหมือนคือเขาสายฮาคนนี้
เขาขายความแปลก นี่ โอ้โหดูเอวเขาซะก่อนคุณผู้ชม อืม นี่ เออเออเออ

เอวเอวอ่อนเอวอ่อนเอวหวานเอวเด้งเอวดีเหลือเกินน้องจ๋า
นี่ลีลาเขาเป็นแบบนี้เขาถึงคลองใจแฟน
น้องใหม่บอกว่าขายความแปลกแบบนี้
นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้แฟนคลับชื่นชอบ
เจ้าตัวบอกว่าพอเห็นเสียงตอบรับจากแฟนๆจนทำให้เป็น
ยกให้เธอเป็นหมอลำซิ่งที่กระแสแรงที่สุดของปี

ไม่คิดว่าก่อตั้งวงของตัวเองมาแค่ปีเดียว
แถมตอนเปิดตัวเจอโควิดรอบที่แล้วด้วยนะ
แต่ว่ากระแสของเธอก็ยังติดอกติดใจแฟน

ประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้ก็เพราะแฟนนี่แหละจ๊ะ
ไปฟังความรู้สึกของน้องใหม่กันหน่อยค่ะ
ดีใจมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ
ถ้าเราจะไม่มาถึงจุดนี้ได้
ถ้าไม่มีแฟนเพลงแล้วก็ไม่มีคนรักแล้วก็ไม่มีคนคอยสนับสนุน
หนูว่าหนูไม่เหมือนใครมั้งคะ

การแสดงอย่างนี้หนูจะแบบเหมือนบ้าค่ะเหมือนคนบ้า
หนูคิดว่าแฟนคลับเนี่ยจะชอบแนวเราแบบบ้า

เขาบอกว่ามันแหวกแนวไงขายสวยขายเอ๊ะขายสวยอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้หรือเปล่า
ฉันก็ขายความบ้าไปเลยสิจ๊ะแล้วประสบความสำเร็จจริง
แต่ว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ติดตามข่าวน้องใหม่มาคือ

แล้วน้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ
หายออกจากโรงพยาบาลหายดีไม่พบเชื้อแล้วสุขภาพแข็งแรง
น้องบอกว่าตอนที่น้องป่วยเนี่ยก็ไม่ค่อยมีไม่ได้มีอาการอะไรมากมาย
ตอนนี้พร้อมมากๆ พร้อมทำการแสดงให้แฟนๆมีความสุขแล้ว ครับอื
วันพรุ่งนี้แฟนตามไปเชียร์กันได้เลยจ้ะ
เพราะว่าน้องจะมีโชว์เต็มวงที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลย
รวมไปถึง ยี่สิบห้า มกราคมนี้จะมีไลฟ์กลุ่มปิดของวงน้องด้วย
แฟนรอติดตามความม่วนได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
แน่นจริงน้องใหม่นะเออเด้งกันแรงขนาดนี้สนุกสนานกันเต็มที่